ส่วนใครที่ชอบดื่มเหล้าดื่มสุราจนขาดสติไม่ยั้งคิด
อยากให้ดูข่าวนี้ดีดีค่ะเพราะว่าที่จังหวัดตรังนะคะ

เขาบอกว่าสองข้างทางมันมืดมากครับตอนแรกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
เคลื่อนไหวไปมาอยู่ที่เลียดพื้นหน่อย
ก็เข้าใจว่าเป็นสุนัขหรือเปล่าครับพอวนกลับมาสาดไฟดูเท่านั้นแหละค่ะ
นี่คือภาพที่เห็น ย้ำก่อนตรงนี้ไม่ได้มีใครตายนะคะ
ผู้หญิงที่นอนอยู่ที่พื้นเนี่ยเธอเมาค่ะเมาไม่ได้สติ
เมาหลับคาถนนอ่าแล้วนั่นคือเด็กเด็กคือลูกสาววัยสองขวบ
ที่กู้ภัยบอกว่าเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวไปมา
คือลูกวัยสองขวบค่ะคือคลานอยู่แถวนั้นเฝ้าแม่
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โชคดีที่รถไม่ทับนะเนี่ย
ใช่แม่นี่คือขาดไปเลยแล้วดูสิคะ
ครึ่งล่างเนี่ยอยู่ฝั่งริมถนนแต่ครึ่งบนหัวค่ะ
บอกโอ้โหนี่โชคดีมากนะที่ไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทั้งกับตัวเธอแล้วก็ตัวลูกอะ
แล้วดูหนูน้อยคนนี้นั่งสิ คือน้องไม่รู้เรื่องเลยแต่น้องก็คือ
อยู่ต้องอยู่ติดกับแม่ไว้อะค่ะ แล้วภาพเมื่อสักครู่นี้ นั่งพับเพียบน่ารักใช่
ใช่ คือนั่งเฝ้าร่างแม่ที่เมาขาดสติหลับไปเลยเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบปีนะคะ
คือนอนกอดกระเป๋าถืออยู่ข้างทางตัวคร่อมอยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
กู้ภัยนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าชาญเจือกโว้นโพสต์
ภาพนี้ไว้เขียนข้อความบอกว่า ความเมาไม่เคยปราณีใครห้าทุ่มครึ่งพบนอนบนถนน
คลานไปมานึกว่าหมาพอเข้าใกล้ใจเกือบช็อก
เหตุเกิดในพื้นที่หมู่เก้าวังมะปรางเหล้าไม่ขายแต่เมาได้เมาดีช่วงเคอร์ฟิลล์
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงนั้นมันมืดมากอ่า
ไปตรวจสอบดูนะคะก็ตามพิกัดที่เขาบอกเลยค่ะในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
คนโพสต์เป็นกู้ภัยอบตวังมะปรางค่ะหลังเกิดเหตุเขาก็รีบประสานผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
กำนันมาช่วยเหลือเลย คือกู้ภัยผู้ใหญ่บ้านคนในพื้นที่มาแล้ว
แต่ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้สติเลยนะคะครับยังหลับคาอยู่แบบนั้นอะ
น้องก็ร้องไห้ด้วยความตกใจค่ะเพราะว่าคนมารุมกันเยอะ
แล้วก็เป็นใครไม่รู้ไม่รู้จักเนี่ยดูภาพนี้เห็นไหมน้องนั่งพับเพียบเฝ้าแม่
คือน้องก็ไม่รู้ต้องทำยังไงหรือไปทางไหนปลุกแม่แม่ก็ไม่ตื่นนะคะ
โอ้โห สุดท้ายก็ได้ข้อมูลมานะคะว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำงานอยู่ที่โรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่ง
ครับ แล้วเป็นคนชอบดื่มเหล้ามากก็ต้องประสานนายจ้างให้มารับตัวกลับ
ก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรไปนะคะเพราะสงสารลูก ภาพนี้พอถูกแชร์ออกไปสังคมออนไลน์ก็แสดงความเห็นกันเยอะค่ะ
หลายคนบอกอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเด็กคนนี้ แล้วก็ออกมาตำหนิแม่ที่ดื่มเหล้าจนไม่ได้สติอืม
จนอาจจะเกิดอันตรายกับตัวเองแล้วก็ลูกสาวได้แบบนี้ ด้วยนะคะ อ่า ดื่มหนักไปอย่างนี้ดื่มหนักไป
คือดื่มได้เราไม่ว่าแต่ว่าดื่มแต่พอดีอย่าให้ถึงขั้นขาดสติแบบนี้
คือถ้ากู้ภัยไม่มาเจอก่อนไม่รู้เลยนะจริงว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งทางกู้ภัยที่ไปเจอบอกว่าหนึ่งก็คือโชคดีที่ รถเขาไม่ทับแล้วเขาย้อนกลับมาดูนะ